เดี๋ยวจะเล่าเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราวให้ฟังนะครับ
บอกเลยว่าช่วงนี้ไอ้ไข่เนี่ยแรงจนฉุดไม่อยู่
โอ้โหเขาบอกว่ามีวิธีในการที่จะไปขอนะ
เฮ้ยขอยังไงให้ได้ผลไปลองทำ

พาไปดูบรรยากาศกันก่อนนะครับ

ก็พากันไปที่วัดสรรมะเกียงตำบลสำราญราช

ประชาชนเข้ามาขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่
แล้วทีนี้ทางกรรมการวัดเขาได้อัญเชิญมาจากภาคใต้เลยนะ

เพื่อให้ประชาชนที่นี่ไม่ต้องลงใต้ไปไง
มากราบไหว้บูชาที่เชียงใหม่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ

แล้วทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปเจอกับคนดวงดีที่เป็นหญิงสาววัยเบญจเพศคนหนึ่ง
คนนี้มาพร้อมกับเพื่อนชายอีกสองคน
เป็นคนเชียงใหม่นี่แหละเขาบอกว่านำประทัดจำนวนหนึ่งหมื่นนัด
พร้อมด้วยน้ำแดงจำนวนยี่สิบสี่ขวดมาแก้บนให้กับไอ้ไข่
มีการปิดทองเปลวด้วยนี่แหละคือไฮไลท์
เขาบอกว่าวิธีการแบบนี้คือวิธีการขอโชคที่เธอทำแล้วได้ผล
เธอเอาทองคำเปลวเนี่ยไอ้ที่ปิดทองนั่นแหละ
ไปปิดตรงไหนรู้ไหม ตรงไหนตรงไหน
ไปปิดตรงจุดที่อ่อนโยนที่สุด
ลูกตา ยุทธศาสตร์
ดูไปเถอะผมไม่อยากจะอธิบายความให้มาก
ไปปิดตรงนี้แล้วขออะไรก็จะได้ตามที่
ขอแต่นั่นคือความเชื่อนะ

ดีแล้วเซ็นเซอร์ เอาแต่อย่างนี้ละกันผมเล่าให้ฟังนะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อ
แล้วก็ไอ้ไข่เนี่ยโอเคช่วงนี้โด่งดังมากก็จริง
แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะจ๊ะ

ที่แพร่ค่ะ ไปที่แพร่ชาวบ้านเนี่ยทำพิธีทอดกฐินที่วัดน้ำพร้าวแล้วก็ ขอโชคไอ้ไข่ด้วย
ไปดูบรรยากาศกันดีกว่าบรรยากาศที่วัดน้ำพร้าวค่ะ
ชาวบ้านกำลังร่วมพิธีทอดกระถิ่นสามัคคีกันอยู่นะคะ
รวมไปถึงพิธีไหว้ครูบูรพาจารย์ด้วยก็เป็นวิธีพิธีที่ทางวัดเนี่ยเขาจัดขึ้น
เพื่อให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมบุญกันสร้างอุโบสถไม้สักศิลปะล้านนาประยุกต์
แทนอุโบสถหลังเดิมที่ตรงรากฐานแตกร้าวแล้วนะคะ
ก็จะเห็นได้ว่ามีผู้มาร่วมบุญครั้งนี้เยอะมากเลยนะ
แต่จะบอกว่านอกจากการร่วมทำบุญทอดกระถิ่นแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งพิธีที่ทางวัดเนี่ยเขาจัดขึ้น
ก็คือพิธีบวงสวงไอ้ไข่หรือรูปหล่อกุมารทองขนาดใหญ่ความสูงเก้าสิบหกเซนติเมตร
ซึ่งทางวัดเนี่ยได้มาจากผู้ที่มีจิตศรัทธาก็นำมาถวายให้กับทางวัดเมื่อวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ
โดยนำมาจากวัดสะสี่มุมนะคะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อที่จะให้ผู้ที่มีจิตศรัทธามากราบไหว้มาขอโชคกันตามความเชื่อกันว่ากันไปแบบนี้
หลังจากพิธีบวงสวงเสร็จสิ้นนี่แหละค่ะก็จะต้องมีการจุดประทัดจำนวนหนึ่งหมื่นนัดแล้วก็เป็นเรื่องราวฮือฮาด้วยคุณผู้ชม
ขณะที่กำลังจุดประทัดเนี่ย เลขของประทัดกระเด็นออกมาต่อหน้าต่อตาโอ้ยหลบแทบไม่ทัน คุณโอ้ต้องระวังด้วยนะเวลาจุดประทัดอย่าเข้าไป ใกล้อันนี้ระวัง ด้วยนะจ๊ะ เนอะอันนี้จริง ครับจริงๆค่ะไปดูอีกที่หนึ่งแล้วกันบรรยากาศวัดป่าบึงหล่มอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
กลุ่มชาวบ้านพากันไปขอโชคขอลาภจากรูปปั้นกุมารไอ้ไข่นะคะหรือว่าที่นี่จะเรียกว่ากุมารไข่ค่ะ ถูกนำมาตั้งไว้ที่วัดตั้งแต่วันที่สามสิบกันยายนและเขาร่ำลือกันว่าให้โชคตั้งแต่งวดแรกกันทั่วหน้าเลย ส่วนงวดนี้ครั้งนี้เร็อืม โอ้ วๆนี้ชาวบ้านเขาก็มาดูเหมือนกันมาดูที่นี่แหละดูอะไรล่ะดูชิ้นส่วนจากผ้าปลา
เธอเลยมาแก้บนแล้วก็ทำแบบเดิม
กระซิบกระซาบขอโชคขอลาบกันไป
เอาเป็นเรื่องของความเชื่อนะเอาจริงเพราะว่าคนที่เข้ามาที่นี่ก็มีกันเยอะ

คนที่โชคดีก็มีคนโชคไม่ดีก็มาเหมือนกัน

คนโชคไม่ดีก็เยอะ แต่หลายคนหลาย